กู้ภัยโพสต์ภาพถ่ายติดวิญญาณ
คือมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงนะครับ
เพราะเป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกชนท้ายรถพ่วง
และปรากฏว่าคนขับรถบรรทุกซึ่งเป็นผู้ชายบาดเจ็บสาหัส
แต่ภรรยาของคนขับรถบรรทุกเสียชีวิต
แต่ทีนี้ครับภาพถ่ายที่กู้ภัยบอกว่าปรากฏเป็นใบหน้าของหญิงสาวเนี่ย
กู้ภัยบอกอาจจะเป็นวิญญาณอื่น
เพราะไม่ใช่เป็นภาพของศพที่ตายอยู่ในรถ

คือศพของผู้หญิงที่ตายในลักษณะคว่ำหน้า
แต่ทีนี้ภาพที่ติดใบหน้าของผู้หญิงเป็นลักษณะเงยหน้าอยู่
เขาก็เลยบอกไม่ใช่ภาพของศพ
ผู้ที่นำภาพนี้มาโพสต์ก็คือนายนบริพลยานพันธ์นะครับ
โดยระบุว่าเพื่อนพี่ลองพิจารณาในวงแดง

มองแล้วเหมือนใบหน้าคน
ภาพนี้ถ่ายเมื่อคืนเป็นภาพหน่วยกู้ภัย
กำลังใช้อุปกรณ์ตัดถ่างงัดร่างผู้เสียชีวิต

ชนกับรถสิบแปดล้อมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณเขาสานโทน
รถคันในภาพเป็นรถคันที่มีผู้เสียชีวิตจริงนะฮะ
ในโพสต์ยังระบุด้วยนะครับว่าลองสังเกตนะครับ
ภาพด้านซ้ายเป็นภาพที่ยังไม่ได้ปรับแสง
ส่วนภาพด้านขวาเป็นภาพที่เพิ่มแสงเข้าไปแล้ว
มันก็เลยเห็นเหมือนเป็นใบหน้าที่ชัดเจน
แต่โปรดใช้จักรยานในการรับชม
ก็คือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่แหละฮะ

คือภาพนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลที่สัจธรรม
สัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยถ่ายไว้ได้นะฮะ
ขณะที่เข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุครั้งนี้
เป็นรถบรรทุกสิบล้อบรรทุกข้าวสาร
ชนท้ายรถพ่วงบรรทุกน้ำมัน
บนถนนสายสามศูนย์สี่นครราชศรีมากบินบุรี

ทางลงสารปู่โทนหมู่สี่ตำบลบุพราม

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสองทุ่มครึ่ง
ของคืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ

คนขับรถบรรทุกเข้าสารได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยเสียชีวิตนะครับ
โดยกู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือครั้งนี้ยืนยันนะฮะว่า
หญิงสาวที่เป็นศพเสียชีวิตอยู่ในรถบรรทุกเข้าสาร
คือเสียชีวิตในลักษณะคว่ำหน้า
แต่ภาพที่ถ่ายติดนี่เสียชีวิตในลักษณะแบบนี้คุณ
คือคว่ำหน้าไว้แต่ภาพที่ถ่ายติดนะครับ
เป็นภาพใบหน้าของหญิงสาวที่มีลักษณะคือเงยหน้าน่ะ
จึงทำให้เชื่อเหลือเกินว่ามันไม่ใช่เป็นการถ่ายภาพศพ
แต่มันเป็นใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นวิญญาณ
แล้วก็เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตมาปรากฏให้เห็นคุณ
เอาง่ายมันไม่ใช่ภาพศพแต่เป็นภาพวิญญาณ

เพราะตรงจุดนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ
หรือที่เรียกว่าโค้งพันศพ
เมื่อเกิดอุบัติเหตุแน่นอนก็จะมีการสูญเสียนะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ประจำจังหวัดปราจีนบุรีก็เดินทางไปที่มูลที่
สัจจะพุทธธรรมประเทศไทยเพื่อไปสอบถาม
กับนายนรพลยานพันธ์กรรมการฝ่ายกู้ภัย
และหัวหน้าฝ่ายการแพทย์ของทางมูลิธินะครับ
ก็นำรูปภาพมาให้ผู้สิทธิ์ข่าวได้ดู
รูปนี้เขาบอกว่ามีพลเมืองดีส่งมาให้
ในข้อความบอกว่าสังเกตเห็นใบหน้า
เหมือนหญิงสาวอยู่ในรูปภาพ
ทีนี้ครับตัวของนายนบริพลนะฮะ
ให้ช่วยกันดูซิว่ามีใครเห็นแบบเดียวกันบ้าง
โดยในที่เกิดเหตุนะฮะเขาเรียกกันว่าโค้งพันศพ
จากการปฏิบัติหน้าที่มาเกือบสิบปี
บริเวณโค้งแห่งนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุแทบทุกอาทิตย์

และในเดือนหนึ่งก็จะมีผู้เสียชีวิต
สังเวยชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคน
จนเป็นที่กล่าวขานถึงชาวบ้านกับชาวบ้านนะ
ว่าเป็นเรื่องของตัวตายตัวแทนนะครับ แล้วยืนยันไหมว่ามีผู้หญิงอยู่เนี้ยอยู่ในที่เกิดเหตุ ไม่มีแน่นอน เรายืนยันได้ ไม่มีครับไม่มี ครับผม ครับผม
ลักษณะผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ลักษณะไหน ก้มหน้าครับ ก้มหน้าแต่รูป
ที่ปรากฏนี่เป็น เป็น เห็นหน้าเห็นเต็มเลยแล้ว หน้าตาท่าทางเหมือนกันไหม คนละคนกันใช่ไหมคนละคน แงนหน้าไม่เหมือนครับไม่เหมือน อะบางก็ว่าเป็นคนละคนกับผู้เสียชีวิต
แต่บางคนก็เอ๊ะหรือว่าเป็นวิญญาณผู้เสียชีวิตในรถเลย

โค้งจะต้องมีการจัดทำบุญใหญ่ทุกปีนะครับ
เพราะว่ามีคนตายคนเจ็บ